เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาหลายคนก็มองหาปฏิทินตั้งโต๊ะ ปฏิทินติดผนังในปีใหม่นะคะ ส่วนปฏิทินเก่าในปีเก่าก็มีการนำไปทิ้งกลายเป็นขยะ แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าปฏิทินเก่าเหล่านี้ สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำให้เกิดประโยชน์ได้ ปฏิทินนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีวันหมดอายุนะคะ บางคนก็ต้องนำไปทิ้งไม่ได้ใช้ประโยชน์
แต่เชื่อไหมคะว่าปฏิทินเก่าเหล่านี้ค่ะแม้ว่าจะหมดประโยชน์ในช่วงของสิ้นปีที่ผ่านมาแล้วแต่เราสามารถนำปฏิทินเหล่านี้กลับมาใช้ซ้ำได้ไม่ควรโยนทิ้งนะคะและสามารถนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ด้วยการใช้เป็นภาพประดับผนังได้ค่ะเพราะว่าปฏิทินขนาดใหญ่จะมีรูปภาพสวยงามนะคะสามารถตัดภาพมาใส่กรอบรูปหรือว่าแขวนติดโชว์ในผนังบ้านได้หรือปฏิทิน

ห่อเพื่อได้ความเก๋ในการห่อของขวัญที่แบบแทนกระดาษห่อของขวัญได้ หรือมีการนำปฏิทินเก่าไปใช้ประโยชน์นะคะในเรื่องของการบริจาคตามมูลนิธิช่วยเหลือคนตาบอดแห่งประเทศไทย เพื่อมีการนำไปปรับหรือว่าประดิษฐ์เป็นอักษรเบลสำหรับผู้ที่พิการทางสายตา มีการนำปฏิทินนะคะที่เป็นปฏิทินที่

ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ